คลับณเดชน์ยายามาฟินกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเขาไปทำบุญกันที่ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมคะดูภาพนะคะก็น่ารักมุ้งมิ้งตามปกติ
แต่ว่าให้โฟกัสตรงนี้เขาช่วยเหลือดูแลกัน
ใส่ชุดก็สีคล้ายกันเห็นไหมเชอรี่ค่ะ
มีอยู่ช็อตนึงนะคะก็คือพี่ณเดชน์เนี่ยถือกระเป๋าให้น้องย่าเห็นไหมคะ
กระเป๋าน่ารักมากกระเป๋าสารด้วยนะคะ
แล้วพี่ย่าคือพี่ณเดชน์มือยุ่งอยู่
พี่ย่าลงไปพับขางเกงให้ น่ารักมาก
แล้วลองซูมที่เล็บเท้าอันนี้แชร์ในไทม์ไลน์เยอะมาก

คือทาเหมือนกันเลยทั้งณเดชน์ยายานะคะ
หลายคนก็ว่ามันเป็นซิกเนเจอร์อะไรหรือเปล่า
จะบอกว่าเป็นคู่กันเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นของกันและกัน

เกลียดการซูมเล็บเท้าของน้อง
เดี๋ยวน้องออกงานอีเวนต์ก็คงจะได้